ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเล่นพนันนี่ก็ห้ามกันอยู่
คือถามว่าพนันมันเกี่ยวกับโควิดยังไง
เหมือนที่คุณอนุทินบอกว่าเขายังไม่ให้ดื่มสุราในร้านอาหารอะไร
เพราะมันจะเกิดการรวมตัวกันนานไง
ใช่แล้วมันมันใกล้ชิดกันนะคะ ถูกต้อง
มันส่งเสียงมันอะใกล้ชิดกันไหมล่ะตามภาพอะ

หนึ่งในผู้เล่นคือผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่อยู่ในวงไฮโลซะแล้วทำยังไงล่ะ
นี่ฮะที่กาลสินครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งวงเล่นพนันกันแบบไม่กลัวโควิดเลยนะฮะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอาภาพมาโพสต์เอาไว้

แต่กลับเล่นไฮโลได้เสียกับชาวบ้าน

ฝากผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองฝากอำเภอห้วยเม็ก
ผู้ว่าราชการจังหวัดกรสิน
ให้จัดการกับบุคคลในภาพด้วย
แล้วก็ทั้งคลิปวิดีโอทั้งภาพนิ่งมีหมดนะฮะมีอีกสถาน
ที่หนึ่งนะอีกสถานที่หนึ่งเนี่ย
โฟกัสไปที่ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกัน
เป็นผู้ชายที่นั่งบนเก้าอี้ใส่แว่นกันแดดเสื้อน้ำเงิน
นิ่งนั่งที่พื้นสวมหมวกแก๊ปสีดำเสื้อสีน้ำเงินเหมือนกัน
บอกว่าผู้ชายคนนี้คือผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองเหตุการณ์คาดว่าเป็นการเล่นไฮโลในงานศพ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสิน
นี่นะฮะอ่าถ้าท่านไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านท่านก็ไปชี้แจงได้อ่า
หรือถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านก็ไปชี้แจงได้ว่าอ๋อไม่ใช่
ผมไปจับ ผมไปเห็นลูกบ้านเล่นไฮโลเล่นพนันกัน
ผมนี่แหละไปจับ ลักษณะเป็นสายก่อนคุณเขียนมาสอน เหรอคะก็นั่งอยู่ซะนานเลย
ต้องไปให้ไปล่อซื้อจับกลุ่มก่อน เดี๋ยวความผิดมันไม่ครบองค์ประกอบ เนี่ยเหรอ
นี่ฮะคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับทุกผู้ชมครับแน่นอนว่าถูก
เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปในพิกัด
ทางคนที่โพสต์คลิปโพสต์ภาพนิ่งเขาลงเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อ่าแต่ชาวบ้านบอกขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวงานจะเข้าตัวให้ข้อมูลก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าปรากฏในภาพเนี่ยยืนยันว่าคือผู้ใหญ่บ้านจริง
เป็นงานศพสองงานคนละวันกันแต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะ
แต่ตอนนั้นโควิดรอบสองมันก็ระบาดแล้วล่ะ
นี่ฮะแต่เห็นแล้วเนี่ยมันแหม่ทนไม่ไหวจริงเลยต้องโพสต์
เพื่อให้ทางจังหวัดทางอำเภอเขาจัดการหน่อย นายทรงพลใจกริ่ม
ผู้ราชการจังหวัดกรสินนะครับบอกว่าตอนนี้ได้สั่งให้ทางในอำเภอห้วยเม็ก
ไปตรวจสอบแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุด ทางนายสุเทพชัยวัฒน์ในอำเภอห้วยเม็กนะฮะ
เจ้าของท้องที่ของผู้ใหญ่บ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่น่ะ
แต่ว่ารายงานเบื้องต้นทางโทรศัพท์บอกว่าตามภาพตามคลิป
เกิดขึ้นกลางเดือนธันวาคมหกสาม แต่เพิ่งถูกนำมาโพสต์ตอนนี้นะฮะ
ผู้ชายในกลุ่มบุคคลในภาพที่ระบุว่าเป็นผู้ใหญ่
ล้อมวงเล่นไฮโลกับลูกบ้านทางอำเภอกำลังตรวจสอบให้ชัดเจนว่าใช่ผู้ใหญ่บ้านจริงหรือไม่
หรืออาจจะเป็นคนหน้าคล้ายเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่ยังไงก็ผิดเรื่องการเล่นพนันนั่นแหละนะฮะทางผู้ว่าก็กำชับทางอำเภอให้ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะตั้งกรรมกงกรรมการสอบอะไรยังไงลงโทษอะไรก็ว่ากันไป
เรื่องทางกฎหมายทางคดีอาญาเล่นพนันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินหรือว่าคำสั่งเรื่องการคุมเข้มการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็ต้องว่ากันไป นี่ฮะแต่ที่สำคัญก็คือลูกบ้านเขาบอกเขาเห็นแล้วก็ทนไม่ได้ ค่ะ ใช่
เขาเลยถ่ายภาพมาเอาคลิปมาแล้วก็เอาไปลงทางเฟซบุ๊ก